ช่วงนี้นะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมนะคะไปดูนักแสดงเจ้าบทบาทกันหน่อย
หนุ่มพอสรันบอกเลยว่าในจอเนี่ยเล่นละครเก่งมาก
จอเก่งยิ่งกว่าค่ะจะเป็นยังไงติดตามกันค่ะในช่วง
เล่นละครเคมีเข้ากันเข้ากันพอสรันกับนุงมะปรางอลิสาไงคะ
ฟนก็ชวนจิ้นฟินเป็นแถว ช่วงพักกองก็เอาซะหน่อย
ปล่อยใจไปกับติ๊กต๊อกเตือนไว้ก่อนนะคะคลิปเนี้ยพอสลันเปลี่ยนไป
ไปทำอะไรมา ทำไมถึงอ้วนจัง
ก็แดกไงคะ แดกเข้าไปมันก็เลยอ้วน
ที่บ้านมึงเติมลมแล้วอ้วนได้เหรอ
จริตจากการชนะทุกสิ่งค่ะเพื่อน
สกิปเป๊ะหน้าชัดแววตานี่สื่ออารมณ์ คิดว่ารับบทนำหญิงท่านหนึ่ง
เล่นใหญ่จนน้องหมามองหน้าอะไม่ต้องงงค่ะลูก
พี่เขาว่า acting บทชายกลายเป็นหญิงต้องเข้าแล้วค่ะ
inner ได้เต็มสิบสิบสิบไปเลยจ้า